เขาใช้คำว่าวิถีฮิปสเตอร์เดี๋ยวนี้ต้องมีการเพ้นกำแพงนะคะ
เป็นกำแพงโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ซึ่งนายวิทยาคุณปลื้มปลื้มนะคะนายกองค์การบริหารส่วนชนบุรี
พร้อมด้วยนางบุษบาชัยจินดารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม
วิทยาเขตชนบุรีและนายทวีปกรณียกิจนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลาค่ะ
เขาก็ลงนามกันนะคะในข้อบันทึกบันทึกข้อตกลง
ความร่วมมือด้านการพัฒนาชุมชนแล้วก็ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว
ในเชิงอนุรักษ์ของภาคตะวันออกนะคะ

เพ้นผนังกำแพงประวัติศาสตร์อ่างศิลา
เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐชุมชนและก็เอกชนนะคะ
เพื่อให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
มีการเพ้นไปแล้วตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ภาพบนกำแพงจะประกอบไปด้วย
ภาพสินค้าของอ่างศิลาคือ ครกหินนะคะ
ภาพตลาดประมงได้รับความนิยมมากนะคะ
ตลาดประมงอ่างศิลาสะพานปลาอ่างศิลานี่แหละค่ะ
คาดว่าจะทำให้เป็นองค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลอ่างศิลาอย่างแน่นอนค่ะ
แวะซื้ออาหารทะเลที่สะพานปลาอ่างศิลา
แล้วก็อย่าลืมไปถ่ายรูปที่กำแพงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ไปซื้อครกหินคุณภาพดีของที่นี่เขาทำดีจริงนะ
ใช่ค่ะอายุยี่สิบปีสามสิบปีก็ยังอยู่นะที่บ้านดิฉัน
แข็งแรงทนทานตำยังไม่แตกเลยนะฮะนะครับ